วันนี้ที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ทุกอย่างตามเดิม
แต่ที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็นทิศทางที่ดีคือ
เขาจะฉีดไฟเซอร์ให้นักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีทุกคนทั่วประเทศครับ
คุณผู้ชมครับคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
แถลงภายหลังการประชุมสอบคอชุดใหญ่บอกว่าที่ประชุมยังคง
การแบ่งสีของจังหวัดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดไว้ตามเดิม
โดยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มใน ยี่สิบเก้า จังหวัด
พื้นที่สีแดง สามสิบเจ็ด จังหวัด และพื้นที่สีส้ม สิบเอ็ด จังหวัด
ต่อไปจนถึงเดือนตุลาคมนะครับ
เนื่องจากต้องการรักษาสถานการณ์และป้องกัน
ไม่ให้ผู้ติดเชื้อมีจำนวนมากขึ้น
หลังจากที่มีการ คลายล็อกนะฮะ
ว่าเป็นแค่การปรับมาตรการเท่านั้น
กระทรวงสาธารณสุขเคยประเมินว่าถ้าคลายล็อกแล้ว
เดือนตุลาคมจะมีผู้ติดเชื้อถึง สามหมื่น รายต่อวัน
ที่ประชุมยังเห็นชอบแผนการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนที่มีอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี
ทั่วประเทศหรือศึกษา ในมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก
และในระดับชั้นปวชและปวส ในสถานศึกษาทุกแห่ง
รวมถึงโรงเรียนตชดโรงเรียนสอนศาสนาและโรงเรียนทหารด้วย
โดยจะเริ่มฉีดผ่านสถาบันการศึกษาในเดือนตุลาคมนี้จำนวน สี่ล้านแปดแสน โดส
ทั้งนี้ในสบคอนุโลมให้ฉีดไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนที่อายุเกิน สิบแปด ปีด้วยนะครับ แต่จะต้องเป็นบุคคลที่มีสถานะเป็นนักเรียนอยู่นะฮะ โดยสบคเนี่ยระบุ
ว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับกลุ่มเด็กอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีนั้น ต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจครับ
และยินยอมของผู้ปกครองและจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองรับทราบถึงความเสี่ยง
จากอาการไม่พึงประสงค์หลังการฉีดวัคซีนด้วยครับ
มีรายงานที่เกิดขึ้น ก็คือโดยเฉพาะที่มีเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ
ซึ่งก็จะต้องมีการชี้แจงให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ปกครองได้ทราบว่ามีความเสี่ยงนะ
แล้วต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนฉีดกับเด็กเสมอนะครับ
เพราะฉะนั้นแนวทางด้านนี้ต้องขอให้เป็นความสมัครใจนะครับ
จะไม่ได้มีการบังคับใดๆทั้งสิ้น แล้วก็จะมีการบริการอย่างนี้ให้กับเด็กทุกคนนะครับ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับ
มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสาม รายนะครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตวันนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ศพ แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดและหมู่แปดตำบลอ่าวนางอำเภอเมือง
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนก่อน
หลังจากพบว่ามีคนงานในแคมป์ก่อสร้างนะครับ
เป็นการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียบนเกาะเนี่ย
ติดเชื้อ สามสิบสาม รายครับ

แล้วก็มีชาวไทยบนเกาะเนี่ยติดเชื้อเพิ่มอีกสามรายด้วยครับ